เดี๋ยวมาต่อเรื่องนี้ดีกว่าพูดถึงเรื่องสุขภาพ
เป็นห่วงอยู่อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมค่ะพี่วิลลี่แมคอินทอส
หลายคนทราบข่าวว่าพี่วิลลี่น่ะแต่ก่อนนะแต่ก่อนเคยติดโควิด
เออนะคะตอนนี้ก็หายดีแล้วหลายคนเนี่ยนะเขามีเอฟเฟคนะ
ติดโควิดแล้วเอ๊ะรู้สึกร่างกายมันไม่เหมือนเดิม
เขาเรียกว่าลองโควิด อะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชมเออนะคะ
มาดูซิว่าพี่วิลลี่เนี่ยติดเชื้อโควิดรักษาตัวจนหายดีแล้วนะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีโอกาสได้เจอพี่วิลลี่ที่มาร่วมงานอีเวนต์เปิดตัวรายการใหม่
เจ้าตัวก็บอกข่าวดีไปถึงแฟนด้วยนะว่าเออ
เคสของตัวเองถือว่าโชคดีมากเลยนะเพราะว่าอะไร
ติดโควิดใช่ไหมแต่ว่าเชื้อเนี่ยไม่ได้ลงปอดค่ะ
ยังโชคดีทำให้สุขภาพปอดยังแข็งแรงดีค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังคงดูแลตัวเองค่ะป้องกันอย่างดี
เป็นเพราะว่าเป็นห่วงภรรยาพี่เหย็นหลีนั่นแหละ
และที่สำคัญเป็นห่วงลูกด้วยน้องวินค่ะลูกชายก็อยู่บ้าน
ซึ่งมีเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วย
พี่วิลลี่เนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมสองแม่ลูกนะพี่เยลหลีกับน้องวินเนี่ย
ไม่ได้ออกมาจากบ้านนะสองปีแล้วเต็ม เพราะว่า
ไม่ออกมาเลยเพราะว่าเขากลัวโควิดไงคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องเรียนของลูกก็ต้องดอบเอาไว้ก่อนนะ
เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนั่นเองเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ ไม่มีเรื่องปอดคือปอดที่ที่ตอนเจอตอนนั้นเรื่องโควิดอะคือมันเพิ่งมา พอมันมาปุ๊บหมอก็เริ่มยาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณณตอนนี้ไม่ได้มีปอดโดนทำลายไม่มีอะไรเลยตอนนี้สิ่งที่กลัว
คือกลัวว่าจะติดแล้วไม่มีอาการแล้วแพร่ก็เลยต้องระวังตัวลูกกับเมียยังไม่เคยออกจากบ้านมาสองปียังไม่เคยออกจากบ้านมา

เขาก็คิดถึงเพื่อนนะ drop เลยครับ drop เลย
drop drop ไว้ก่อนอะเพิ่งจะมา drop ปีนี้
ทั้งปี ปีที่แล้วไม่ drop

เยียห้าคงไม่ได้เป็นส่วนที่จะกำหนดว่า
พอไม่ได้เรียนหนังสือแล้วอนาคตดับวูบ
ก็คิดว่าน่าจะโอเค โอ้โหก็ขำๆแต่ไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะ ยัง ไม่ได้ไปเรียน drop เรียนไว้แต่ว่า ค่าเทอมก็จ่ายเต็มทุกเทอมเหมือนกันเออ นะคะอะส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องโอ้ จะหล่อมาก เลยน้อง วิน ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าอย่าหลีดูออกไหมว่า
พี่วิลลี่เนี่ยยอมรับว่าให้ความเป็นส่วนตัวของลูกนะ เพราะว่าหากอนาคตเนี่ยลูกเขาอยากได้ความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหาไง อืม อืมอืมผมคุยกับหยาหลีแบบว่า หยาหลีดูออกไหมว่าวินจะเข้าวงการบันเทิง
ถ้ารู้ว่าเข้าเราก็โชว์เลย

คนหน้ามันเปลี่ยนไปคนยังจำไม่ได้

คุณพ่อครับ ผมมีความเป็น artist อย่างมาก

พ่อหล่อกว่าเยอะ

ชอบการสัมภาษณ์พี่วิลลี่มากเลยนะ
ไม่มีความปรารถนาจะออกสื่อเท่าไหร่
เดี๋ยววันหนึ่งลูกอยากไปอยู่ในป่าด้วย
แต่ว่าบ้านนี้ลูกหน้าตาดีได้พ่อกับแม่นะจ๊ะ